คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าค่ะอาคารไอราวัฒนานะคะถือว่าบรรยากาศของกลุ่มผู้สนับสนุนแล้วก็ในขณะเดียวกันผู้ที่เข้ามาเพื่อยื่นใบสมัครในการลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครปีนี้ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างคึกคักหลังจากที่ไม่ได้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมมาถึงเก้าปีด้วยกันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในเวลานี้นะคะเดี๋ยวอยากให้ดูภาพอันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆที่บริเวณด้านหน้าอาคารไอรา
ตัวในส่วนของผู้สมัครนะคะที่จะเข้ามายื่นสมัครคุณรสนาเพื่อมาสมัครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครพร้อมกับทีมสนับสนุนนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่านี่เป็นบรรยากาศของกลุ่มกองเชียร์ซึ่งก็มีการถือป้ายเพื่อที่จะเชียร์พร้อมกับด้านหลังเสื้อยืดนะคะสีน้ำตาลจะมีการสกรีนสโลแกนต้องหยุดโกงนะคะนี่คือเป็นสโลแกนของการเข้ามาเพื่อที่จะหาเสียงในส่วนของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในปีนี้ส่วนที่เดินสวน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตตัวเต็งที่
มาสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในปีนี้ด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะให้ดูอีกมุมหนึ่ง

เพื่อทุกคนเนี่ยยังคงใจจดใจจ่อ
เพื่อที่จะรอให้ผู้ยื่นใบสมัครแต่ละคนนะคะ
ได้เลขหรือว่าได้เบอร์สมัคร
หลังจากนั้นกลุ่มผู้สมัครเหล่านี้
ก็จะมีการเดินทางร่วมหาเสียง
ไปกับพร้อมผู้สมัครกรุงเทพมหานคร
ซึ่งในวันนี้นะคะถือว่าผู้ที่เดินทางมา
เพื่อที่จะยื่นใบสมัคร

ที่เดินเข้าไปด้านในอาคารไอราวัฒน์พัฒนา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายคนด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นคุณชัดชาติสิทธิพันธ์นะคะ
หรือว่าจะเป็นดรเอ
หรือว่าศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
รวมไปถึงนายสกลที คุณวิโรธนะคะ
หรือว่ารวมไปถึงคุณสิทาคุณอัศวินขวัญเมือง

คุณศศิการวัฒนจันทร์นะคะ
รวมถึงผู้สมัครอีกหลากหลายคน
ที่มายื่นใบสมัครเพื่อลงสมัครเลือกตั้ง
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะคะ

เดี๋ยวบรรยากาศที่อีกมุมหนึ่งนะคะ
ที่เราจะให้ดูแล้วก็ถือว่ากองเชียร์แต่ละคน
เรียกได้ว่าเดินทางมาตั้งแต่เวลา
ตีสี่ครึ่งหรือประมาณตีห้าด้วยกัน
ซึ่งหลากหลายคนก็มาเพื่อที่จะร่วมเชียร์
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน
เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในบุคคลกลุ่มกองเชียร์กลุ่ม
อันนี้กองเชียร์ของทางดรเอ๊ใช่ไหมค

มีความมั่นใจแล้วก็วันนี้ตั้งใจเดินทางมา

ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครปีนี้ยังไงบ้าง มาเป็นน้องผู้
ให้กำลังใจผู้สมัครก็ทีมงานสนับสนุน
ค่ะ ตื่นมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย เกือบเกือบตีสี่ครับ ค่ะ

ค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เราได้มาสนับสนุน
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เดี๋ยวไปหาเสียงต่อด้วยไหมคะ

อยากจะบอกอะไรถึงผู้สมัครหรือว่าดรเอดีไหมคะ
ได้ครับก็ขอให้ให้ทุกคนจับได้เบอร์เดียวกันนะ

ทุกอย่างก็เชื่อมั่นในนโยบาย

ค่ะในขณะเดียวกันปีนี้ถือว่าเลือกตั้งในรอบเก้าปี
อยากจะเชิญชวนชาวกรุงเทพมหานครออกมาเลือกตั้งผู้ว่าในครั้งนี้ยังไงบ้าง
ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรทมนะครับ
จิตของท่าน ความคิดของท่าน
เลือกคนที่ดี นโยบายที่ทำได้
ไม่พูดแบบว่า ผ่านไปแล้วก็ เงียบ
แต่นโยบายที่พูดมาทุกนโยบายคือต้องทำให้คนกรุงเทพได้
ผมเชื่อใจในตัวดรเอครับ
สุดท้ายอยากให้ส่งเสียงให้กำลังใจกับผู้เข้าสมัครในครั้งนี้หน่อยค่ะ
เปลี่ยนกรุงเทพ เราทำได้

นี่ก็คือเสียงของกลุ่มผู้สนับสนุนนะคะแล้วก็กองเชียร์ดรเอนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าวันนี้เขาก็เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อที่จะมาร่วมให้กำลังใจ
แล้วก็มาติดตามว่าดรเอจะให้หมายเลขอะไรบ้าง
ในขณะเดียวกันเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้า
ราวัฒน์พัฒนานะคะ
ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ยังมีกลุ่มผู้สนับสนุน
ผู้สมัครกรุงเทพมหานครนะคะซึ่งวันนี้ก็นำป้าย
นี่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือจากพักต่าง
จากตัวกองเชียร์หรือว่าตัวผู้สนับสนุนของเหล่าบรรดาผู้สมัคร
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครในปีนี้แล้วยังมีเหล่าบรรดากองเชียร์
แล้วก็ป้ายเพื่อที่จะให้กำลังใจ
ในส่วนของผู้สมัครสกสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
ซึ่งวันนี้ก็เดินทางมาจากหลายเขตในพรรคต่างๆนะคะ
เพื่อที่จะมาสมัครในการ ยื่นใบสมัครในวันนี้ที่อาคารไอราวัตพัฒนา
ศาลาที่ว่าการกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศบริเวณด้านล่างทางเข้าอาคารไอราวัตพัฒนานะคะ
สาราธิวการกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูเป็นบรรยากาศที่เมื่อสักครู่นี้กลุ่มผู้สมัครแต่ละคน
ซึ่งเดินทางมาที่จุดลงทะเบียนด้านในอาคารเรียบร้อย
เพื่อที่จะยื่นตรวจสอบเอกสารต่างๆในการที่จะยื่นใบสมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในปีนี้นะคะ
แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้าในขณะนี้คือบรรยากาศสดที่ที่ฉันให้เห็นอยู่
ก็คือเป็นจุดที่มีการลงทะเบียนตรงจุดโต๊ะลงทะเบียนที่ด้านหน้า
ซึ่งก็จะมีการ แจกป้ายต่างนะคะ
ทั้งผู้สมัครสกกรุงเทพมหานครรวมถึงผู้ที่เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็สื่อมวลชนต่างๆ
ก็จะมีการลงทะเบียนจุดนี้ก่อนเข้าไปด้านใน
ในขณะเดียวกันนะคะระหว่างช่วงเวลานี้เรียกได้ว่าด้านในได้รับรายงานมาว่า
เป็นช่วงเวลาที่จะดำเนินการที่จะรอหมายเลขเลือกตั้งของผู้ว่า
ของผู้ที่สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครในแต่ละคนนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าแต่ละคนนั้นก็ยังมีกองเชียร์ยังคงปักหลักอยู่
เพื่อที่จะติดตามดูว่าผู้สมัครของเขาแต่ละคนนั้นได้หมายเลขอะไรบ้างนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าทุกคนเนี่ยต่างตื่นมาแต่เช้าเพื่อที่จะรอว่าผู้สมัครของตัวเองเนี่ยได้หมายเลขอะไร
จากนั้นก็จะมีการไปประทับตาของผู้สมัครที่บริเวณ รถกระบะในการหาเสียง
ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่ารถกระบะหาเสียง
ในแต่ละจุดนะคะก็มีการ จอดรอเพื่อที่จะเตรียมไปหาเสียง
หลังจากผู้ที่ลงสมัครเลือกตั้งกรุงเทพมหานครนั้นได้หมายเลขเรียบร้อยแล้ว
ก็จะมีการดำเนินการไปหาเสียงกันต่อไปในเขตพื้นที่ต่างๆนะคะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ
ในบริเวณพื้นที่ลานด้านหน้าของอาคารไอราวัตวัฒนานะคะศาลาที่ว่ากลางกรุงเทพมหานคร
ซึ่งในเวลานี้ถือว่าเหล่ากองเชียร์ยังคงปักหลักอยู่
และในขณะเดียวกันทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ยังคงปักหลักในการที่จะติดตาม
วันที่มีการลงสมัครของผู้ที่จะสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันค่ะ
สนันพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ